ชาวบ้านที่จังหวัดชนบุรีที่นี่บอกเลยว่าสุดจะทนแล้วจ้า
ปักลงไปในทรายยาวกว่าสองร้อยเมตรคุณผู้ชม
แล้วปรากฏว่าบริเวณตรงนั้นเนี่ยมันมีป้ายบอกว่าห้ามตกปลา
ก็คือใช้คันเบ็ดติดลงไปโดยที่ไม่สนใจป้ายเลยอย่างนั้นเหรอคะ
เขาห้ามตกเลยนะครับ เพราะมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ
อันนี้ยังมีคนเล่นอยู่เกิดไปเกี่ยวเบ็ดขึ้นมามันอันตรายนะครับ
เนี่ยทั้งหาดเลยเป็นสถานที่ตกปลาไปแล้วเนี่ย
มันไม่ใช่เป็นสถานที่เที่ยวและอีกอย่างก็มีคนเล่นน้ำอยู่
เกิดไปเกี่ยวเบ็ดขึ้นมา มันอันตราย
แบบนี้ก็อันตรายจริง อันตรายจริงนะคะแล้วเนี่ยค่ะ
เมื่อสักครู่นี้คือคลิปที่ทางเจ้าหน้าที่เทศกิจเทศบาลเมืองแสนศุกร์เนี่ย
ออกมาเปิดเผยนะบอกว่ามีนักท่องเที่ยวถ่ายเอาไว้
ตั้งแต่เช้าของวันที่ยี่สิบสองกรกฎาคมที่ผ่านมา
บริเวณหาดบางแสนตำบลแสนศุกร์อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
แล้วเป็นระยะทางยาวประมาณสองร้อยเมตรแบบนี้ค่ะ
ตามภาพที่เห็นกันเลยอันตรายนะคะ
เรื่องนี้ทำให้นักท่องเที่ยวไม่กล้าจะเข้าไปเล่นน้ำบริเวณตรงนั้น
เพราะกลัวเบ็ดจะไปเกี่ยวตัวหรือว่าจะไปเกี่ยวลูกตาทำยังไงอะคุณ
แล้วเนี่ยป้ายเขาชัดเจน เนี่ยคุณดูป้ายห้ามตกปลาเห็นไหมคะ
ตรงนี้เขามีป้ายอยู่แล้วแต่ก็ยังคงมีเรียกได้ว่าคนที่มักง่ายแล้วกันนะ
ขออนุญาตนะคนที่มักง่ายเนี่ยแอบลักลอบเข้าไปเป็นจำนวนมากแบบนี้
ชาวบ้านก็เลยอยากจะฝากไปยังนายนรงชัยคุณปลื้ม
นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองแสนศุกร์นะคะให้ท่านเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหานี้หน่อย
เพราะว่าเกรงว่าจะทำให้บริเวณตรงนี้เสียบรรยากาศการท่องเที่ยว
ซึ่งเป็นชายหาดบางแสนซึ่งช่วงนี้นักท่องเที่ยวก็เยอะด้วย
เนื่องจากว่าขณะนี้บางแสนโฉมใหม่กำลังได้รับความนิยม
แล้วก็ได้รับความชื่นชมจากนักท่องเที่ยวมากเลย
เพราะว่าทะเลเนี่ยมันสะอาดมากยิ่งขึ้นนะคะ
แล้วเนี่ยมันทำให้นักท่องเที่ยวขัดความมั่นใจแล้ว
จริงค่ะแล้วก็ต้องให้ความร่วมมือกันนะที่ไหนห้ามก็ห้าม